มาต่อกันที่สาวสวยที่ไม่โสดแล้วจ้าข่าวนี้บอกเลยว่าฟิน
เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำเสียงนี้เหมือนร้องเพลง
กรุ๊ปบีตอนนี้ไม่โสด
วาเลนไทยว่าปีนี้ได้ดอกไม้แล้วนะนี่ก็ทำเอาหลายคนลุ้นสุดตัวเลยว่า
สเตตัสหัวใจของสาวมินพีชยาตอนนี้ไม่โสดแล้วหรือเปล่า
กำลังซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มคนไหนหรือเปล่านะ
และคุณผู้ชมค่ะไม่พลิกโผล่ค่ะ
เมื่อวานนี้มินเพชยาเขา confirm กับพี่ๆสื่อเรียบร้อยว่าตอนนี้ สถานะคือเป็นคนมีความรัก

และหนุ่มคนนี้ก็คือคนเดียวกับที่ส่งดอกไม้ช่อโตมาให้ในวันวาเลนไทยนี่แหละค่ะ
หนุ่มคนนี้นะสาวมินบอกว่าเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่รู้จักกันมานานแล้ว
คือเขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ไม่คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลายเป็นสิ้นสุดทางเพื่อนได้เหมือนกัน
แต่ว่ามินก็บอกว่ายังไม่ขอพูดอะไรเยอะเกี่ยวกับฝ่ายชาย
คือเราเป็นหญิงไทยพูดอะไรไปก่อนมันจะไม่ดี
แต่ที่แน่คุณผู้ชมดูหน้าสาวมินดูออร่าความอิ่มเอิบความ

คนมีความรักหน้าตามันก็จะประมาณนี้ไปฟังเสียงค่ะ
ก็คุยกันก็ไม่โสดแหละก็ไม่โสดแหละ
แต่ว่า เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะไม่ควร พูดเยอะอะไรอย่างนี้

เพราะเป็นเป็นแน่แน่แน่แน่

ต้องบอกก่อนว่าดีใจเพราะว่าจริงๆก็เป็นช่วงที่โสดนานที่สุดในชีวิตละแล้วก็
เราก็ได้รู้จักตัวเองได้ทำความเข้าใจกับตัวเอง
แล้วก็ได้เรียนรู้กับคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรา

เพราะดู เธอแบบว่าอิ่มมาก น่า อ๋อ
หมายถึงนะกินเยอะหรือเปล่าคะ

คือคือออร่าหรือว่าอะไร

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

ไม่ใช่แค่มินนะที่แบบว่าออล่าคนมีแฟนแล้วแบบนักข่าว

ได้ข่าวว่าเป็นนุ่มตีตีนั่นแหละ
เมื่อไหร่จะลองเปิดสักทีดูล่ะจ๊ะ

อยากรู้เลยนะคะว่าเป็นใครนะคะก็